นายกย้ำบอกว่ากรณีที่กัมพูชาจะขอทวงคืนโขนให้เป็นสมบัติชาติ
คือเป็นของกัมพูชาเพียงประเทศเดียวนั้น
เรื่องนี้เนี่ยไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศ
และไม่อยากให้ขยายความขัดแย้งด้วย
ศิลปะวัฒนธรรมบางอย่างบางแขนงเป็นศิลปะวัฒนธรรมร่วมกันได้
เพราะเกิดขึ้นมาจากภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน
โดยเฉพาะในแถบเอเชียนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็พูดถึงกรณีที่ประเทศกัมพูชานั้นขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก
นายกบอกว่าไม่กระทบกับไทยครับ
เพราะถือว่าเป็นวัฒนธรรมร่วม
ซึ่งไม่ได้กำหนดให้ขึ้นได้เพียงแค่ประเทศเดียวเท่านั้น
เพียงแต่ประเทศไทยตอนนี้อยู่ระหว่างการที่กระทรวงการต่างประเทศ
เสนอชื่อเพื่อจะเข้าเป็นสมาชิกในอนุสัญญา
ว่าด้วยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโก
ซึ่งกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นสมาชิกองค์การนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วอะลองไปฟังบางช่วงบางตอนของนายกครับ คุณเอางี้เอางี้คุณอย่าไปขยายความขัดแย้งอีก คือวันนี้นะเขาเขาสิ่งสำคัญที่ท่านต้องเข้าใจตามผมก็คือว่า ครับ
เราไม่ได้สมัครสมาชิกอันนี้เลยที่ผ่านมามีการสมัครที่ไหนแล้วเมื่อท่านไปสมัครท่านก็ไปจดทะเบียนเขาไม่ได้ แต่อีกประเทศหนึ่งเขาจดทะเบียนไปแล้ว ถามใครอะใครเป็นคนต้องสมัครอะ วันนี้รัฐบาลก็สมัครเข้าไป นะเมื่อมันเรียบร้อยแล้วเขาตอบรับแล้วแล้วเราก็จะจดทะเบียนแต่คราวนี้การจดทะเบียนนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ก็จดทะเบียนของทุกประเทศที่มีนั่นแหละ
ไปดูทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับ

การขึ้นทะเบียนโขนไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นเพียงแค่หนึ่งประเทศ
หรือประเทศเดียวจะขึ้นทะเบียนแล้วเป็นเจ้าของได้เลยเท่านั้นนะครับ
ปกติแล้วการขึ้นทะเบียนจะมี สอง ประเภท

และแบบภูมิปัญญาที่หลายประเทศมีความคล้ายคลึงกัน

ส่วนกรณีของไทยสามารถขึ้นทะเบียนโขนเป็นมรดกโลก
ภายหลังที่กัมพูชายื่นไปแล้วก็ได้
เพราะไทยนั้นยังไม่ได้เป็นภาคียูเนสโก
ซึ่งคาดว่าไทยจะยื่นเรื่องให้พิจารณา
ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
เรื่องการนำเข้าสู่บัญชีระดับโลกเนี่ย
ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าจะขึ้นได้เพียงประเทศเดียว
เพราะว่าวัฒนธรรมที่เป็นภูมิปัญญา
มันมีความหลากหลายแล้วก็อย่างเรื่องโขนเนี่ย

มันก็มีทั้งลาวเมียนมาร์อินโดนีเซียอินเดีย

แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าสู่บัญชีระดับโลกเนี่ย
ก็เคยมีการขึ้นทะเบียนหลายประเทศในในหนึ่งเรื่องเช่น

ประเทศกัมพูชาก็เคยขึ้นหนังใหญ่
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมประจำชาติ

ไทยและอินโดนีเซียก็สามารถดำเนินการได้เช่นกัน
เพราะว่าก็มีศิลปะวัฒนธรรมแขนงนี้
ประเภทนี้อยู่เหมือนกันคือหนังใหญ่เนี่ยนะครับ

พิจารณาเรื่องใดมาขอขึ้นทะเบียนก่อน
ซึ่งโขนก็ไม่ได้มีเฉพาะในกัมพูชา
ไปตรวจสอบดูแล้วลาวก็มีครับ
เมียนมาร์ก็มี อินเดียก็มี ไทยก็มี อินโดนีเซียก็มี
คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แล้วก็ขณะนี้เองกระทรวงวัฒนธรรมนั้นก็
เตรียมดำเนินการขอขึ้นทะเบียนเรื่องโขน
เรื่องอาหารไทย เรื่องมวยไทย และโนราตามลำดับนะครับ
ด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีว่าการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะกำกับดูแลสำนักส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติ
สำนักนายกรัฐมนตรีนั้นก็บอกว่า
เอกลักษณ์ของแต่ละประเทศมีความคล้ายคลึงกันได้ครับ
อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างความละเอียดอ่อนไม่เหมือนกัน
ซึ่งเอกลักษณ์ของไทยก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นไทย
โขนของไทยสามารถขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้เช่นเดียวกัน
เพื่อจะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็จะเข้ามาช่วยประสาน
ใช้ช่องทางทางการทูตเพื่อสร้างความเข้าใจต่อไป
ก็เหมือนกันแต่ว่าอาจจะแตกต่างในรายละเอียดปลีกย่อยนั่นเองนะฮะ ค่ะ